ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องเพื่อนบ้านเลี้ยงหมาดุ
เพื่อนบ้านที่ไม่ได้เลี้ยงหรือว่าอยู่ข้างเคียงก็มีความระแวง

มีการโพสต์คลิปนะคะคนถูกฝูงพิษบูของเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ
เข้ามากัดลูกชายถึงในบ้านนะคะ
เธอเองเนี่ยก็เกือบจะโดนกัดด้วยแต่ว่าโชคดีค่ะวิ่งหนีได้ทันค่ะ
โอ้คุณผู้ชมค่ะพิษบูสองตัวแข็งแรงแข็งแรงเลยนะคะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือเป็นคนที่โพสต์คลิปเป็นเจ้าของร้านนี้ก็เล่าให้ฟัง
ที่เห็นสู้กับพิษบูอยู่เนี่ยค่ะก็คือลูกชายของเธอเขาบอกว่า
พิษบูสองตัวนี้นะคะเข้ามานะคะลูกชายของเธอก็สู้กับพิษบูอยู่ในคลิปค่ะ
แต่ถูกกัดนะคะหลายแผลเลยทั้งแขนแล้วก็ขา
เอาคลิปนี้ค่ะมาโพสต์ในเฟซบุ๊กแล้วเล่าให้เราฟังบอกสามวันที่แล้ว
ที่บ้านเธอที่เปิดเป็นร้านขายของเนี่ยนะคะพิษบูสองตัวเพื่อนบ้านพังรั้วเข้ามา
ลูกเนี่ยได้ยินเสียงดังก็เลยมาดูปรากฏมันวิ่งมารุมกัดเขาก็พยายามจะป้องกันตัวอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ดิ้นหนีนะคะแต่ว่าหมาเนี่ยมันก็กัดไปหลายแผลนะคะเลือดเลือดออกเยอะเลือดสาดเลยเหมือนกันนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยอาศัยจังหวะวิ่งหนีไปออกได้เห็นไหมคะคือพยายามสู้สุดฤทธิ์เลยแล้วตัวเธอเองเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นว่าเธอเพิ่งกลับมาจากทำธุระก็กำลังจะเปิดประตูเข้ามาไม่รู้ว่ามีพิษบูสองตัวอยู่ในบ้านนี้นะคะแต่ว่าได้ยินเสียงลูกชายตะโกนบอกแม่หนีไปหนีไปอย่าเข้ามาเป็นจังหวะเดียวกันกับที่หมาเนี่ยกระโดดเข้าใส่เธอเนี่ยค่ะสุดท้ายเธอต้องปิด

หลุดมานะคะ ก็อยากจะให้คนเลี้ยงสุนัขพันธุ์ดุเนี่ยเลี้ยงดูให้ดีๆ วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ อยู่ที่ตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองสมุทรสงคราม คุณพรศรีค่ะ ซึ่งเป็นพี่สาวของเจ้าของร้านแล้วก็เป็นป้าของผู้บาดเจ็บเนี่ยน้องอายุ สิบหก ปีนะคะ คือบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของสุนัขก็มาพูดคุยเจรจากไกล่เกลี่ยและรับผิดชอบค่าเสียหายค่าทำขวัญไป
แล้วนะคะ ขณะที่เพื่อนบ้านอีกคนนึงนะคะเป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้ๆกันก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยหมาสองตัวนี้ก็เคยกัดพระสงฆ์จนบาดเจ็บอาการสาหัสไปด้วยเหมือนกันค่ะ
ที่มันเคยกัดพระมาแล้วจริงไหม จริงจริงจริง กัดสาหัสเลยอะ แล้ว พี่ถ้าพี่รู้ถ้ากลัวจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเกิดมันมากัดพี่ทำยังไงอะ ถ้ากัดผม ไม่รู้ว่าใครจะช่วยอะไรผมได้อะ ใช่ป่ะ เพราะกฎหมายคุ้มครองหมา ใช่
แต่ผมนี่ไม่รู้ใครรับผิดชอบ
เนี่ยค่ะก็เป็นความกังวลของบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ
สุนัขที่เพื่อนบ้านเลี้ยงเอาไว้เนี่ย
ถ้ามันเป็นพันธุแล้ววันหนึ่งมันหลุดออกมา
เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้น
จะถามหาความรับผิดชอบจากใครนะคะ
ก็อยากจะให้ตอนนี้ช่วยดูแลหรือหาวิธีการยังไง
เพื่อนบ้านเกิดความอุ่นใจขึ้นมาหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็หวาดกลัวว่าจะได้รับอันตราย
เหมือนกับครั้งก่อนที่เคยเกิดขึ้นค่ะ
โอ้โหนี่สุนัขพันธ์พิษบูนะคะ